ขยับมาดูความเคลื่อนไหวการเมืองฮะ

ปลดแน่นอนฮะลุงตู่กระชับอำนาจ
ดีดเป้งทิ้งออกไปสองคน
เรียบร้อยแล้วแต่ก็เกิดรอยร้าว

ก็ยืนยันปรับร้อยเอกธรรมนัฐพรมผ่าออก

ก็ถือว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี

เหตุผลเนี่ยขอให้มันอยู่ภายในก็แล้วกัน

นายกรัฐมนตรีมีอำนาจ

ลุงป้อมก็คือท่านรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ

ลุงป้อมหัวหน้า เลขาคือธรรมนัสคุณธรรมนัส ครับ
คุณนฤมล ดังนั้นดีสองคนนี้ออกไปอะมัน ใช่
เหมือนดีดกล่องดวงใจ ของหัวใจขออภัยดีดหัวใจคุณฮะที่ผมตกใจเลย เหมือนดีดหัวใจได้ไหม
ถ้าไปบีบกล่องดวงใจลุงป้อมนี้อีกแบบหนึ่ง
ทศกัณฐ์ไงมันมีดวงใจอยู่ตรงนั้น

คนสำคัญสองคนโดนดีดกระเด้งออกไป

ใจลุงตู่ เฮ้ยน้องทำอย่างนี้ได้ยังไง ไปไปมามาถึงขั้นมีข่าวว่าลุงป้อมรองนายกออกเหมือนกันออกจะลาออกเอง จะ ลาออกจากครม. เหรอคะเออ อ้าวเหรอ ฮะจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ คะ เออ จะลาออกจากการเป็นรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เออ
มากเลยฮะ เมื่อวานนี้ลือกันสนั่นเมืองว่าลุงป้อมน้อยใจลุงตู่ใช้คำว่ากูในใจไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะลาออกจนสุดท้ายแล้วสองทุ่มครึ่งมันถึงเวลานอนแล้วนะ ค่ะ ครับ
มีรายงานว่าลุงป้อมรองนายกประวิตรวงสุวรรณบอกไม่ออก

จะออกไปทำไมก็ทำงานดิทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ
เลขาเขาก็ยังทำหน้าที่เลขาพักคือท่านธรรมนัฐก็ยังทำหน้าที่
เลขาพรรคพลังประชารัฐคุณนฤมลก็ยังทำหน้าที่
รัญยิกพักส่วนคอรมอรัฐมนตรีทั้งสองคนคือช่วยว่าการ
ดังนั้นหัวโต๊ะเนี่ยก็คือว่าการเขายังอยู่ทั้งสองกระทรวง
ไม่ได้มีปัญหาในกระบวนการทำงานแต่ประการใด
และจะไม่มีการปรับคอรมอลในขณะนี้ด้วย
สรุปคือที่มีข่าวออกมาลุงป้อมน้อยใจลุงป้อมจะลาออกยังนะฮะ
ไม่มีการลาออกแต่ประการใด

เหมือนเดิมเหนียวแน่นสามพี่น้องเนี่ยปอปาเนี่ยยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมฮะ
แต่ผู้ที่มาก่อนการมงคลกิจสุขสิน ธารานนท์สสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด พี่เต้
เขาเคยพยากรมาเรียบร้อยแล้วครั้งหนึ่ง
ว่าคุณธรรมนัฐปลิวแน่นอนและปลิวจริง
และรอบนี้ออกมาพยากรอีกครั้ง
ว่าคนที่จะปลิวเป็นรายต่อไปคือหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

พี่พูดอย่างนี้ผมเชื่อพี่มาแล้วนะก็รอบหนึ่งแล้วนะ

ยังโดนนายกดีดปลิวขนาดนี้สบาย
แล้วหัวหน้าพักมันจะใหญ่โตโมโหลานอะไรกว่าสองคนนั้นล่ะ

เรื่องความขัดแย้งและใครมีอำนาจเห็นไหมมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด

พี่มงคลกิจสุขสินทรานนท์ก็เลยพยากรเอาไว้ล่วงหน้าว่า
คิวต่อไปคิวต่อไปโดนลุงตู่ดีดปลิวแน่
สำหรับพี่ป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณฮะ
ส่วนร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเมื่อวานนี้นักข่าว
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็พยายามไปตามหาตัวท่าน
หายังไงก็หาไม่เจอเสียงสดเสียงใสหน้าหล่อ
หาไม่เจอตัวเป็นก็เลยเฮ้ยท่านร่องหนไปไหน

หรือจะกลับไปที่กว้านพยาวจังหวัดพยาวเป็นถิ่นของท่านหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วท่านออกมาประมาณสักเกือบจะทุ่มหนึ่ง
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก
อาจจะไม่ยาวแต่ชัดเจนว่าท่านยังอยู่ดี
ท่านยังอยู่ดีคือกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้
สัญญาจะทุ่มเทพลังกายและใจเพื่อพี่น้อง
พี่น้องประชาชนให้เป็นไปตามที่ตั้งมั่นเสมอมา
นี่คือท่านธรรมนัฐพรมเผานะครับ

คุณธนพรศรีวิราชตอนนี้เป็นข้าราชการการเมือง
อยู่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

มีรายงานว่าคุณจุ๊บจิ๊บเองก็จะลาออกตามสามี
หรือท่านธรรมนัฐพรมเผาที่โดนดีดทิ้งไป
แต่ว่าถ้าคุณจุ๊บจิ๊มจะยื่นหนังสือลาออก
เข้าใจว่าเปิดทำการวันจันทร์สัปดาห์หน้า
น่าจะมีการยื่นลาออกอย่างเป็นทางการ
นี่คือชะตากรรมของคุณธรรมนัฐพรมเผ่าฮะ